ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นกระแสต่อเนื่องอีกเหมือนกันนะคะ
สำหรับการไลฟ์สดของพระมหาไพรวันวรวรโน แล้วก็พระมหาสมปองตาลปุตโตนะคะ
ที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าเหมาะสมหรือเปล่านะคะ
วันนี้ค่ะประธานคณะกรรมธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ
ได้มีการให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้ค่ะบอกว่า
มีประชาชนตั้งข้อสังเกตถึงความเหมาะสมและความสำรวมของพระสงฆ์ทั้งสองรูปนะคะ
เพราะฉะนั้นในวันนี้วันพฤหัสบดีที่เก้ากันยายนนี้เวลาสิบนาฬิกา
ทางคณะกรรมธิการเนี่ยจะเชิญนะคะพระมหาไพรวัลย์และพระมหาสมปองเข้าให้ข้อเท็จจริงค่ะ
แล้วก็บอกว่าส่วนไหนที่เป็นส่วนดีก็สามารถดำเนินการต่อไปได้
ประเด็นไหนที่กรรมธิการมองว่าเป็นเรื่องที่ผิดไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมยังไง
ก็คงต้องมาพูดคุยกันนะคะ
ส่วนตัวนะคะมุมมองส่วนตัวเนี่ยมองว่าการไลฟ์สดเป็นสิ่งที่สามารถทำได้
แต่จะต้องมีความเหมาะสมในการเป็นสมณเพศด้วย
ก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นบางตอนที่มีรายการโฆษณาเข้ามา
หรือการหัวเราะเสียงดังเป็นต้น
และพระมหาสมปองนั้น ก็เคย เคยดูมาบ้าง
ซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบกับยุคสมัยก็เป็นเรื่องที่สามารถทำได้
แต่บางเรื่องที่ท่านอาจจะหัวเราะเสียงดังเกินไปนะ

แล้วยืนยันว่าคณะกรรมธิการนั้น
มีอำนาจหน้าที่ที่จะสามารถ
เรียกพระสงฆ์ทั้งสองรูปมาชี้แจงได้ค่ะ
พอดีมันมันอยู่ในกระแสของสังคม

นะครับ แต่ ว่าในสังคมมันก็แบ่งเป็นสองซีกอะตามที่เป็น ข่าวอยู่ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นดีที่สุดก็เออคือให้ท่านชี้แจงแนวทาง

แล้วถ้าจะทำต่อเนี่ยท่านจะมีรูปแบบอะไรยังไงนะ
ซึ่งคนที่ได้รับการถ่ายทอดไปแล้วอะไรไปแล้ว
หรือฟังเทศจากท่านมหาทั้งสองรูปเนี่ยนะครับ

มันไม่เป็นการที่จะไปซ้ำเติมสถานการณ์เข้าไป
ให้มันเกิดความแตกแยกมากยิ่งขึ้นอะไรลักษณะอย่างนี้ครับ
ก็ต้องหาทางออกร่วมกันนะฮะในส่วนกรรมาธิการเนี่ย

ก็ยังเห็นว่าเป็นเรื่องดีนะชอบเป็นเรื่อง ใหม่ อืม

นายชำนาญ จันเรือง กรรมการ บริหารคณะก้าวหน้าค่ะ กับ ในชุมชนต่างๆกับสุขาภิบาล

ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะที่คณะกรรมธิการ
จะสามารถเรียกหรือว่าเชิญออกคำสั่ง
ให้มาชี้แจงกับคณะกรรมธิการได้นะคะทำได้หรือไม่นะคะ

ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะคะแทนนะคะ
ล่าสุดวันนี้พระมหาภัยวันและแม่หญิงลี
หรือพระมหาเทวีเจ้าค่ะ นี่ค่ะ ไลฟ์สดผ่านเพจวีนนะคะ
พบการสนทนาธรรมรูปแบบใหม่ผสานความตลกสุดฮา
พระสงฆ์ปะทะเน็ตไอดอลชื่อดังนะคะ

เราขอตัดบางช่วงบางตอนมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ
ลูกเกตทิปนี่คือจริงไหมฮะ
วันนี้ให้ตำแหน่งกับตนบุญองค์นี้ไว้เรียบร้อยแล้ว
องค์เดียวด้วย มีให้ตนตนบุญสมปองด้วยได้ไหม องค์เดียวโอ้ยต้อง
ถ้าว่าตนบุญมหาภัยวันแล้วก็ต้องมหาสมปองขึ้นเป็นตนบุญอีกคนนึงค่ะ
อยากจะฝากสั้นๆง่ายๆเลยว่า
คิดยังไงถึงมาตามเพจนี้
ก็คำว่าเยาวรุ่นของเมืองทิพย์ก็คือเท่ากับอาตมาด้วย อ่าอ่า
เพราะอาตมาก็คือหนึ่งในเยาวรุ่น
ในเยาวรุ่น ด้วย อ่า เป็นรุ่นบุกเบิกของการ ติดตามนะฮะ
ตั้งแต่ยังไม่ยังไม่มีเพจวีน